มีผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่ระบุว่า
พรที่อยากได้ในปีใหม่นี้ก็คือ
อยากให้เศรษฐกิจดีทำมาค้าขายสะดวกนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์นายมนตรี

ให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างมีสติ
เจาะประเด็นจากรายงานครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
โพสต์คลิปวีดีโอความยาว สามสิบเจ็ด วินาที ผ่านเฟซ
ส่วนตัว สวัสดีปีใหม่คนไทย โดยขอให้ทุกคนเริ่มปีใหม่อย่างมีสติ มีกำลัง
กายกำลังใจที่เข้มแข็งให้กับตัวเองและครอบครัว พร้อมกับร่วมมือ
นำพาประเทศชาติไปสู่ความมั่นคง
มั่งคั่งและยั่งยืนส่วนตัว

และรัฐบาลจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อประชาชนทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องชาวไทยที่รักทุกคน ปีใหม่นี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในการทำงานหรือทุกด้านนะครับ
ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เริ่มปีใหม่อย่างมีสติ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ให้กับตัวเองและครอบครัวคนรอบข้างนะครับ แล้วก็พร้อมกันที่จะร่วมมือกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ ผมเองในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล
ก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ด้านในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
กล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้า

เป็นแบบอย่างในการเคารพกฎหมายของบ้านเมือง

ด้วยความสุจริตและรับผิดชอบ

เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย

โดยขอให้ประชาชนพยายามอดทน

ทั้งเรื่องการเมืองและเศรษฐกิจ
ในฐานะฝ่ายค้านจะพยายามตรวจสอบ

และเปลี่ยนแปลงรัฐบาลชุดนี้ให้ได้

ซุปเปอร์โพลสำรวจความเห็นในคืนสวดมนต์

ค้าขายดีหากินไม่ขัดสน

ไม่วุ่นวายที่ได้รองลงมา

นครศรีธรรมราชภักดิ์ประชาธิปัตย์
ออกมาเตือนคนไทยให้เตรียมรับมือกับ
ภาวะเศรษฐกิจในทุกๆด้าน เพราะปีนี้จะเป็นการเผาจริง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปัจจัยส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของประเทศ และกำลังซื้อของประชาชน
เรื่องสินค้าพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ

ดังนั้นรัฐบาลต้องสร้างทีมเศรษฐกิจ

เน้นแก้ปัญหาปากท้องก่อนอันดับแรก

ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคาม

ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน
ระบุว่าหลังจากสภาพิจารณา

สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสร็จสิ้น
พรรคฝ่ายค้านจะพูดคุยกันอีกครั้ง

ซึ่งต้องคัดเลือกคนที่มีความพร้อมของข้อมูล
เพื่อให้การอภิปรายครั้งนี้เข้มข้น
เปิดแผลของรัฐบาลให้ได้ ข่าวไทยรัฐที